ไปดูที่แพร่หน่อยค่ะคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุระเบิดขึ้น
อยู่ใกล้กับสารพระภูมิแต่ทีนี้ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไง
แล้วเขาบอกว่าเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลย
คุณห่างออกไปห้ากิโลยังได้ยินเลยค่ะ
นี่คือชี้จุดให้เห็นนะว่าจุดตรงนี้จุดตรงนี้มาดูสิมันเกิดอะไรขึ้น นางคำปันล่าเที่ยงอายุห้าสิบเก้าปีที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
อยู่ที่อำเภอวังชิ้นที่แพร่เนี่ยพาผู้สื่อข่าวไปดู บอกว่าเนี่ยมันเกิดระเบิดปริศนา
ตรงนี้คือใต้ต้นดอกเกียงอยู่ใกล้กับสารพระภูมิอยู่ข้างบ้านเลย
แล้วหลุมที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นหลุมแบบตื้นใบไม้เนี่ยเห็นไหมมันขาดมันกระจายแบบแบบนี้ค่ะ
ซึ่งนางคำปันเนี่ยนะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้ว
ตำรวจบอกว่าไม่เห็นสะเก็ดระเบิดหลงเหลือให้เห็นอยู่เลย
ส่วนลูกสาวของนางคำปันที่บ้านอยู่ติดกันเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงระเบิด
ลูกสาวเล่าแบบนี้ บอกว่าตอนเที่ยงเมื่อวานเนี่ยจุดไฟตัวลูกสาวนะจุดไฟเผาหญ้าแห้งข้างรั้วบ้าน
แล้วก็ยืนเฝ้าดูไฟอยู่อยู่ห่างประมาณสามเมตรจู่ๆมันมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนกับเสียงระเบิด แล้วตัวเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บเพราะว่าโดนเศษหินกระเด็นเข้าที่ใบหน้ากระเด็นเข้าที่แขนแล้วเนี่ยถกแขนเสื้อให้ดูบอกดู
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงบอกว่าฉันเนี่ยไปหาปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำจ้ะ
ห่างจากตรงนี้ตั้งห้ากิโลจ้ะฉันยังได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยมันคงเป็นเสียงระเบิดแน่ๆเลยจ้ะ
แต่ฉันไม่รู้นะว่ามันมาจากอะไรเสียงระเบิดเนี่ยมันมามันมาจากไหน
แล้วชาวบ้านเขาไปผูกโยงเกี่ยวกับความเชื่อไงคุณ
ชาวบ้านก็ไปพูดบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าพระภูมิเจ้าที่ที่อยู่ในศาลพระภูมิแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ทุกคนได้เห็น
อันนี้ชาวบ้านเขาไปโยงกับความเชื่อนะคะ